เมื่อสตรีคลอดลูกแล้วแม่ต้องดื่มน้ำส้มมะขามเปียกผสมเกลือหนึ่งชามแล้วนอนพักเตรียมอยู่ไฟ สามถึงเจ็ด วันเพื่อรักษาแผลที่เกิดจากการคลอดด้วยการเข้ากระโจมสมุนไพรประคบตัวนาบหม้อเกลือและนั่งทาน
การนั่งถ่านเป็นการใช้ควันสมุนไพรช่วยสมานแผล
ทำให้แผลหายเร็วช่วยกระตุ้นกล้ามเนื้อช่องคลอดให้คืนสภาพแข็งแรง
การนาบหม้อเกลือนั้นคือการนวดรัดมดลูกให้แห้งเช่นกัน
ซึ่งผู้นวดจะต้องรู้เรื่องเส้นและวิธีนวดอย่างดี
ส่วนโรคของเด็กจะใส่หม้อเกลือเก็บไว้เพื่อนำไปทำพิธีฝังต่อไป
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน